ว่าคุณผู้ชมดูแล้วต้องอมยิ้มตามไปด้วยนะคะเพราะว่าคลิปนี้
ใครบอกว่าเห็นแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยตำรวจที่สวนพึ่งค่ะนั่งแพร่ความเร็วสูง
คุณนึกถึงแพร่แพร่จากความเร็วสูงได้ยังไงนะคะ
เขานั่งไปด้วยแล้วก็พากไปด้วยบอกว่านั่งแพ้เนี่ย
ไปจับบ่อนคุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมจัดให้ค่ะ
ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน
ที่ต้นน้ำสายตรวจเคลื่อนที่เร็ว
ก็เลยได้ทำการนั่งแพร่ความเร็วสูง

วงไพ่จ๋ารอพี่ก่อน
สายตรวจเคลื่อนที่เร็ว
แล้วป่านี้คน ที่เขาเล่นพนันอยู่เขาจะรอ พี่ไหม ได้ รับแจ้ง จากสายข่าวว่
พี่ตำรวจเขามีอารมณ์ขันอย่างที่พี่บอกไหม
อยากรู้อยากรู้ไปทันเขาไหม
น่ารักคือจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อนนะ
บางคนเห็นแล้วก็ไปตำหนิเลย
คือไม่ตลกนะถ้าเกิดว่าคุณได้รับแจ้งว่า

สักประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นจะได้
นะคะ อันนี้เขาโจ๊กค่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่เป็นการไปจับบ่อนจริงๆนะคะ
คือเรามีโอกาสไปพูดคุยกับดาบตำรวจธนงศักดิ์ทองสลับล้วนนะคะหรือว่าดาบเก่ง
คนที่พากอยู่ในคลิปนี่แหละค่ะที่บอกว่าไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้เนี่ยจะถึง วงไพ่จ๋ารอพี่ก่อนเนี่ยนะคะ
ดาบเก่งเนี่ยเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.สวน พึ่ง เป็น ตำรวจ ที่อยู่ในคลิป ได้รับแจ้งจาก สาย ข่าวว่ามีก
ดาบเก่งบอกว่าคือคลิปดังกล่าวมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ตนได้ออกตรวจตราดูแลการท่องเที่ยวที่ตลาดโอปอยแล้วก็ตลาดเซย่า
ซึ่งวันนั้นได้มีกิจกรรมพานักท่องเที่ยวล่องแพร่
ทางเจ้าหน้าที่ของแพร่ก็เลยเชิญตำรวจไปร่วมทดลองความแข็งแรงของแพร่
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ดาบเก่งก็เอาล่ะคือนั่งแพร่ทดสอบความแข็งแกร่งใช่ไหม
ก็เห็นว่าในแพร่นี่มีเพื่อนตำรวจด้วยกันก็กลัวว่าเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวอากาศร้อนแล้วจะเครียด
ก็เลยถ่ายคลิปพูดล้อเล่นว่ากำลังจะไปจับบ่อนการพนัน
จากนั้นก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วรุ่นน้องซึ่งไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อนตำรวจนะคะ
ปรากฏว่าล่าสุดมียอดวิวทะลุกว่าห้าล้านวิวแล้วนะจ๊ะ
เข้าไปดูกันได้นะ ที่ต้นโพสต์ ได้รับแจ้งจากสาย ข่าวว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน

แล้วดังแล้วผมก็ยังงง ครับ ผมก็เลยลองเข้าไปดู พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บอ๋อ เอ่อคำคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมันเป็นไปในทางแนวทางที่ดี ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วพวกผมเนี่ย
ตำรวจสวนพึ่งทุกคนเนี่ยก็อยากจะทำตัวให้มันเป็นมิตรกับประชาชนนักท่องเที่ยว ก็น่ารักนะคะ แค่เราเห็นคลิปนี้เราก็รู้สึกเป็นมิตรกับท่านละค่ะตำรวจที่สวนพึ่งนะ